เอาใจคนที่ชอบทานอะไรเผ็ดๆร้อนๆสะใจสะใจก็ต้องมาที่ร้านนี้มิถุนา
เห็นบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด ใช่ค่ะใช้มะนาวสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เส้นแห้งมีอะไรแนะนำ บะหมี่แห้งต้มยำมะนาวสดเดี๋ยวสั่งพร้อมเล้งแซ่บข้าวเปล่าให้เลย
เห็นบอกว่ายังมีลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งใช่ค่ะลูกชิ้นปิ้งจะเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน โอ้โห
อร่อยจริงเด็ดมาก